ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ นะฮะ วันนี้นะครับก็คุณมดดำไม่ได้มา
เพราะว่าพรุ่งนี้จะวันเกิดของนางใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนางจะบินกลับมาวันนี้ใช่ไหม

เพราะเราไม่รู้ว่าคุณไปเจอใครมาบ้าง

นี่คือบอกผ่านสื่อเพื่อจะบอกพี่มดใช่ไหม

เขาดูอยู่เขาอาจจะเปิดดูอยู่ที่นู่นพี่หนุ่ม
ต้องรู้ไว้ไงเออ

ไม่หรอกคือถ้าเกิดนางไปไปที่นั่น

คือยกเว้นยกเว้นที่มาจากพื้นที่สีแดงอันนี้อาจจะต้องกักตัว

ระมัดระวังอาจจะอยู่สักสามวันสี่วันเราค่อยมาทำงาน

ก็ก็ไม่ได้อะคือมันก็ต้องแลกกันไง

ใช่มดสบายใจได้เพราะว่าช่วงนี้พี่ชาวว่าง
เดี๋ยวพี่เช้าสแตนบายรอเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับผม

กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ
ในขณะที่ผู้หายป่วยเพิ่มเนี่ยนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ราย
แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รายด้วยกัน
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสอง รายนะคะ
ไปดูทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ค่ะ
ก็เปิดเผยบอกว่าในส่วนของการค้นพบสายพันธุมิวนะคะ
อันนี้เขาจับตามองแล้วก็เฝ้าระวังอยู่นะคะ
เนื่องจากว่ามีการหลีกหนีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติได้ดีกว่าเดิมด้วย
สำหรับเจ้าตัวนี้ครับแล้วก็พบการกลายพันธุ์ที่ส่งผลให้
เขาบอกว่าอาจจะมีความต้านทานต่อวัคซีนด้วย
โดยปัจจุบันนั้นมีการค้นพบแล้วใน สามสิบเก้า ประเทศค่ะ
อย่างเช่นประเทศโคลมเบียเอกวาดอร์สหราชนาจักรแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นต้นนะคะ
ซึ่งสายพันธุ์นี้มีการพบครั้งแรกแล้วก็ระบาดหนักในประเทศคอลอมเบีย
อืมทั้งนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานการพบสายพันธุ์นี้ในประเทศไทย
แต่ก็เราก็เฝ้าระวังแล้วก็จับตามองเหมือนกัน

เขาเรียกว่ามีการสุ่มตรวจตัวอย่างแล้วประมาณสามล้านราย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะมีการทำการตรวจไว้ที่ หนึ่งหมื่น ราย โดยจะมีการปรับปรุงกลุ่มเป้าหมายที่จะใช้ในการตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อให้ผลที่ออกมาในการตรวจเนี่ยสามารถที่จะเป็นภาพสะท้อนที่ครอบคลุมสายพันธุ์ทั้งประเทศได้ว่าตอนนี้เป็นสายพันธุ์อะไรยังไงบ้าง นะคะ ซึ่งผลการเฝ้าระวังสายพันธุ์ ครับ อือ ฮึ

เรียกประชุมสอบบาคอชุดใหญ่ค่ะวันศุกร์ที่จะถึงนี้๑๐กัญญาโยนฆาตการในเรื่องของการพิจารณาว่าจะมีการใช้อำนาจตามภรรกอการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเชิญครับผมโดยจะสิ้นสุดในวันที่๓๐กัญญาโยนอันนี้เป็นการฆาตการนะคะแล้วก็จะกลับไปใช้กฎหมายพรบรโรคติดต่อแทนทั้งนี้ก็จะส่งผลให้สอบบ
ถ้าเกิดยังแบบเหมือนก็ไม่มีการที่แบบ ดูแลตัวเองเลยมันมีโอกาสที่เดือนตุลาคมเนี่ยยอดจะขึ้นไปถึง สามหมื่น ต่อวัน กลับมาใหม่
อีกทีหนึ่ง นะครับ นะฮะแต่ถ้ายอดลดลงผู้เสียชีวิตลดลงเราก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของ ต้อง ระวังตัวต้อง
ยกเลิกเคอร์ฟิลล์แต่ก็มีพรบนะฮะในเรื่องอ่าโรคติดต่อเนี่ย
มา cover อยู่ดีนะครับผมต้องติดตามในวันที่หนึ่งตุลานะครับผม
หนุ่มแล้วรอพี่หนุ่มอยู่เลย พระมหาสมปอง
กับพระมหาภัยวันโอ้โห ไปวันนั้น แม่มันจึ้งมากพี่มันจึ้ง ครับผม คืออย่างนี้
เพราะว่าทางพระมหาภัยวันกับทางพระมหาสมปอง
พี พี กับ พี เอส อ่าเขา ค่ะ
สองปีบ ฮะ กาสลองสองปีบ
ก็คือตัวท่านเองเนี่ยได้มีการจับมือกันนะครับ
อยู่วัดเดียวกันแหละแต่ไม่ค่อยได้แบบร่วมเฟรมหรือว่าไลฟ์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

เพราะว่าพระมหาสมปองท่านก็แบบว่าฮอตฮิตอยู่

ก็เลยปรากฏว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า
เข้าไปดูกันเนี่ยนะฮะสูงสุดเนี่ยสองแสนกว่า อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเป็นคลิปแล้วเนี่ยคนก็เข้าไปดูกันโอ้โหเยอะคราวนี้ถล่มทลายเลย

นะฮะก็ ถึงขั้นที่ ว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆเพจ ดังๆหรือว่าช่องเอ่อผู้สื่อข่าวดังๆหรือก็ตามแต่ อาจารย์จตุพรบอ กว่า อ่า

เข้าไปเจอกันในเพจของพระมหาภัยวันและมหาสมปองโดยไม่ได้นัดหมาย

นะฮะเนี่ยครับดูฮะขึ้นไปไทยลงไทยรัฐเนี่ยเขียวอืออยู่นั่นไหน

ทีเนี้ยบทความที่มีการพูดคุยกันเนี่ย
นะครับก็จะมีการใช้คำศัพท์วัยรุ่น

เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยก็บอกว่านั่นเป็นครั้งแรก

แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะค่อยสอดแทรกธรรมะเข้าไปเรื่อย
คือท่านว่าแบบนั้นนะเท่าที่ได้มีการพูดคุยกันมา

ประเด็นนี้มันก็ทำให้หลายฝ่ายเขาไม่สบายใจ
เขาก็มองว่าพระทั้งสองรูปเนี่ยนะครับ

พอสองจริงแล้วจะมีคำว่าเป็นพี่สาวก็ได้

ในที่นี้เขาใช้คำว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์
เขาก็บอกว่าไม่สบายใจนะครับ
ที่ได้มีการมา

อย่างเช่นคุณศรีสุวรรณ

ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่สมควร

นะฮะสองสองสองพศเนี่ยแหละฮะ
เพราะว่าจริงแล้วเอาธรรมะไปสอนให้เป็นเรื่องตลก

แบบนั้นยังมีอีกหลายท่านนะครับ

จริงแล้วก็จริงไม่อยากจะเขียนเรื่องของพระเท่าไหร่
แต่ว่าครั้งนี้อดไม่ไหว ครับ
ท่านก็มองว่าการไปทำแบบนี้เนี่ยอายศาสนาอื่น
วันนั้นก็มีศาสนาอื่นมานั่งฟังกันเยอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็รู้สึกว่ามันควรจะมีเหมือนแบบสมัยใหม่
มันก็ต้องมีการสอดแทรกอะไรเข้าไปบ้าง

อย่างพระไตรบีดกเนี่ยจะเก็บเอาไว้อยู่ในตู้อย่างเดียวมันคงจะไม่ได้
หรือว่าในมุมของโทรทัศน์โทรทัศน์ไปเนี่ยก็มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
แต่ทีนี้ในวันนั้นบังเอิญว่ามันอาจจะยังไม่มีทำสักเท่าไหร่
นี่ต้องยอมรับท่านก็ยอมรับนะ
แต่ท่านบอกว่ามันเป็นครั้งแรกเดี๋ยวค่อยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือ
ล่าสุดที่เป็นข่าวขึ้นมานะฮะเนี่ยก็คือสสพลังประชารัฐนะฮะ
ก็ได้มีการจ่อนิมนต์นะฮะ
สองพศแจงปมไลฟ์สดนะครับในวันที่เก้านี้
ครับนะฮะก็คือประธานกรรมธิการศาสนาเนี่ยแหละนะครับ
ในฐานะประธานกรรมธิการการศาสนา
และวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบอกว่า

ทางกรรมทรศาสนาเนี่ยจะนิมนต์พระมหาภัยวัน
แล้วก็พระมหาสมปองครับแห่งวัดสร้อยทองทั้งคู่นะครับ

คือภายหลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดีย
ถึงการออกไปมาไลฟ์สดทางโซเชียล
อย่างไรก็ตามส่วนตัวมองว่าการที่พระทั้งสองรูป

แต่ก็ต้องพิจารณาถึงคำวิพากษ์วิจารณ์

มีการโฆษณาแฝงด้วยหรือเปล่า อืม

หนูดูไลฟ์ตอนวันศุกร์ใช่ไหมคะที่

ตกลงคือพี่หนุ่มโทรไปหรือพระคือสมปองโทร

คือผมรู้ว่าวันนั้นจะมีการไลฟ์อยู่แล้ว

ได้ดูแล้วได้ดูตอนแรกกับหนูก็ไม่รู้ว่าตกลงใครโทรมา

ประเด็นว่าน้อยใจพระมหาภัยวันน้อยใจพี่หนุ่ม

แต่ท่านก็เหมือนกับมีอำผมเรื่องกับผมกับทางพระมหาภัยวันว่า
ครั้งหนึ่งในอดีตตั้งแต่สมัยนานแบบไม่รู้นานเป็นหลาย ปีแล้วล่ะ แรกๆเลย เออคือท่านน่ะแต่ท่านแต่ท่านสมปองอะท่านจำผิด ท่านจำผิด คือท่านไปจำว่า วันนั้นน่ะทำเรื่องของหลวงพี่น้ำฝน โหนกระแสแรกๆอะ อืม อ่าฮะ เอ้า อ่
แล้วก็เหมือนแบบหลวงพี่น้ำฝนเอาเอาอะไรอะ
กระเป๋าที่ลงยันมาออก
ทีนี้วันนั้นรายการผมเป็นรายการที่อัดเป็นเทปเอาไว้

แต่รายการของคุณพุทธเนี่ยเขาออนแอร์ตอนประมาณห้าโมงเย็นหรือหกโมงไม่รู้ประมาณนั้น
อีกรายการหนึ่ง รายการของคุณพุทธคุณพุทธวิพันธ์อะ

ผมก็บอกหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าหลวงพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ

ผมมา on air สองทุ่มครึ่งผมอัดเทปไว้ on air สองทุ่มครึ่ง

ออกรายการคุณพุทธตอนตอนตอนประมาณสักห้าโมงกว่า

หลวงพี่น้ำฝนอะรับปากว่าอาตมาไม่ไปที่จะ
แล้ว นู่นนะไปโผล่อยู่คุณพุทธ อ๋อไป

จริงแล้วไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับพระไพรวัลเลย
คือไม่เคยน้อยใจหรืออะไรกัน
ไม่เคยทะเลาะกัน อ่าอ่าฮะ เรื่องนี้ไม่ เกี่ยวแต่มันเคยมีประเด็นเรื่องหนึ่งแต่ ไม่ใช่เรื่องนี้

อีกเรื่องหนึ่ง คือพอดีว่าผมนับถือพระอยู่รูปหนึ่ง อ่าฮะ

แล้วพระแล้วพระองค์นั้นน่ะท่านก็เหมือนแบบออกมาเหมือนแบบอ่าให้สายศีล
หรือว่าเหมือนแบบอยู่ในถ้ำอะไรอย่างนี้
แล้วตัวท่านไพรวัลท่านจะเป็นคนที่ มีมุมมองในเรื่องของพระ
ที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
เหมือนแบบมีวิชาอะไรอย่างเงี้คือท่านไม่เห็นด้วย
ท่านก็มีการไลฟ์มีการแบบโพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้

แซะท่านท่านก็เลยงอนผม ท่านก็ด่าผม
พิธีกรที่มันชอบมาสายๆเนี่ยมาทีหลัง
เท่านั้นเอง

คนละเรื่องกันแต่พระสมปองไปจำผิด

ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี่แหละแต่จริงแล้วมันเป็นมันนานมากแล้ว อ่า

ก็ทำงานร่วมกันมาตลอดก็ไม่มีอะไร
อยู่ดีก็คือไปพูดในมุมที่มันคนละเรื่อง

เรื่องที่ว่าไอ้รายการนั้นคือเรื่องของหลวงพี่น้ำฝน

อย่าเพิ่งไปออกนะเดี๋ยวไปออกคุณพุทธปุ๊บผมมีคนดูผม

แต่พระพระมหาภัยวันเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งไปแซะพระอีกรูปหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ
แต่ว่า ท่านมหาสมปองเนี่ยจำคน เคสกันโอเค จำผิด

ก็พูดเหมือนเป็นเหตุการณ์เดียวไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้
หรือว่าท่านอยู่ด้วยตอนนั้นท่านอยู่หลวงพี่น้ำฝน
ไม่ได้แต่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพระภัยวัน
มีแค่เรื่องของอำกันไปอำกันมาเนี่ยแล้วท่านก็งอน
หรือไม่พระมหาสมปองก็อยากจะอำพระมหาภัยวันไง
พี่หนุ่มมองไงกับการที่ปัจจุบันนี้
ฟ์สดคือคือณวันนี้ผมยังพูดไม่ได้
ผมต้องรอดูตอนที่ท่านแสดงธรรมจริงก่อน
เพราะวันนี้คือในเมื่อท่านบอกว่าทุกอย่างมันยังเป็นการเรียกแขกอยู่
ถูกไหมครับเป็นการเรียกคนเป็นการอะไรให้เห็นว่าเออมันมันจะมีการวิธีการแบบนี้นะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นในมุมที่ท่านพูดผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี
ดีตรงไหนคือต้องต้องยอมรับอย่างที่ที่เรารู้กันอยู่แล้ววันนี้
คือคนไม่เข้าวัด เออมองมองวัดเป็นเหมือนขอโทษนะฮะ อ่าใช่
สมัยนี้บางคนมองวัดถึงขั้นที่ว่าเป็นเป็นสถานที่ที่เหมือนแบบ
คือทำบุญไปแล้วไม่ได้อะไรอะ หรือแม้กระทั่งจะเผาศพคนโควิดบางวัด อืม
เอาเงินไปเพื่อที่จะทะนุบำรุงวัดแต่เวลาจะเผาศพโควิดไม่ให้เผา อ่า
อย่างเงี้ยคือคนเขารู้สึกว่าเขาเขาไม่อยากเขาเสื่อมศรัทธาศรัทธาน้อยลง
ศรัทธาน้อยลงอะเออมันเสื่อมศรัทธาจากสมัยก่อนเยอะอะ
สมัยนี้เขาก็รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่มันก็ต้องไปตามยุคสมัยไง
ใช่มันก็ต้องคืออยู่ตรงไหนเข้าสู่ยุคไหนอะ
เราก็ต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ยยังมีการเปลี่ยนยุคเลย อืม
นับภาษาอะไรกับกับการที่จะเทศทำมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง
ผมมองแบบนั้นนะในเมื่อเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
ฉันก็เห็นธรรมะผ่านทางนี้ก็ได้ แต่คือไม่ใช่เป็นธรรมะที่แบบ อ่า
เอาหนักไปให้เขาอะ อืม เขาก็ต้องมีการสอดแทรกว่า
อันนี้มันควรนะอันนี้ไม่ควรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาจะเปิดใจรับ แต่พอไปพอไปง้างเขามาก อ่าฮะ
ไม่ได้ต้องเป็นอย่างสมัยก่อนต้องทำเหมือนดึกดำบันนู่น
เขาสืบทอดกันมาอย่างนี้ เด็กเขาก็รู้สึกเขารับไม่ได้ไง ไปดักคอก่อน อ่าฮะ
ก็เหมือนการครูเนอะเดี๋ยวนี้ครูก็มีวิธีการสอนแบบ มีวิธีการสอน
มีเทคนิคการสอน มีการร้องเพลงในการสอนนู่นนี่ แต่ในมุมของ
ของคนที่รู้สึกว่าเจนเก่าเขารู้สึกว่าไม่ได้พระเป็นอย่างนี้
ไม่ได้พระต้องอย่างนี้พระต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้แต่สำหรับผมผมว่า
ไม่มีอะไรตายตัว ผมเองบวชเป็นพระผมยังโดดกำแพงเลย อือฮึ
อืมนี่สุดยอดถ้วยละห้าร้อย ไม่ไม่อาหาร อะไรอย่างเงี้ย พระโดดกำแพง
ครับผม คือ เออคือมันไม่มีอะไรตายตัวผมมองแบบ เข้าใจค่ะ
มาคุยเดี๋ยวต้องอย่างนี้คนก็จะออกมาต่อต้านไง
อ้าว แล้วทำไมทีเวลามีพระกิน หมู กระทะ ทำไมไม่ไปจัดการ หมูกระทะอืม

อย่างนู้นอย่างนี้คุณไม่ไปจัดการคือพระนอกรีดเนี่ยเยอะมากนะ
แต่ไม่ไปทำงานไม่ไปจัดการแต่พอพระไลฟ์สดหัวเราะเพื่อจะเสริม
ทำเข้าไปจัดการ อันนี้คือมันก็จะเป็นประเด็นถูก
แล้วถ้าเคยฟังพระมหาสมปองผมเคยฟังท่านไปเป็นวิทยากร
แล้วก็ท่านก็ไปเทศแล้วก็จะมีพระรุ่นน้องของท่านเนี่ย
เป็นทีมงานของท่านเวลาเทศท่านก็สอดแทรกธรรมะเข้าไป
แล้วมันก็ฟังแล้วมันก็สนุกด้วยแล้วมันก็ฟังแล้วก็เพลินด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องดูว่าเวลาที่เขาไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ธรรมะจะสอดแทรกอยู่ในเนื้อหาเนี่ยมากน้อยพอสมควร

อย่างเช่นพระทางเหนือหรืออีสานเวลาเขาเทศก็สนุกอย่างนี้

ฟังเพราะว่าเวลาตอนไปแบบเข้าค่ายผู้นำหรือเข้าค่ายวิชาการ
ก็จะมีพระมาสอน
ก็คือจะไม่ได้บอกว่าศีลห้าข้อสิบข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีอะไรบ้าง
แต่ก็คือจะยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง
ผมว่ายุคนี้สมัยนี้มันไม่มีอะไรตายตัว
อะไรที่มันปรับปรับเปลี่ยนได้ปรับใช้ได้
ที่จะมันจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันก็ต้องทำไง ครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
คือมันความอยู่ร่วมกันมันมันไม่เกิดไง

ผมก็มองว่าถ้าเป็นผมนะก็สนับสนุนนะก็ทำไป
แต่แต่อย่าเลยเถิดอย่าแบบอย่านอกกรอบ
คือผมเชื่อว่าทั้งพระสมปองทั้งพระมหาภัยวันน่ะท่าน

เวลาท่านทำอะไรท่านอยู่ในกรอบอยู่แล้ว

ที่วัดก็มีในกรอบอยู่คู่กับนั่นเลย
กับเจ้าอาวาส อือฮึ
เอาแล้วก็วันนี้พี่หนุ่มได้คุยกับพระทั้งสองท่าน
กรณีคุณศรีศรีศรีสุวรรณเออศรีสุวรรณว่าไงคะ คือคือคือ
คือพระพระไพรวัลเนี่ย
ท่านก็บอกว่าอยากให้ทางคุณศรีสุวรรณเนี่ย
เผลาในความแบบเหมือนแบบดุดันหรือเข้มขังลงบ้าง
ให้เหมือนกับมีอารมณ์ขันอยู่ในใจบ้างอะไรอย่างนี้
คือเปิดใจยอมรับบ้างอะไรอย่างนี้
ส่วนพระมหาสมปองเนี่ยท่านก็พูดดี
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าไงว่างเนี่ย
เรานัดดื่มกาแฟคือนิมนต์อัตมาไปดื่มกาแฟที่บ้านของของโยมศรีสุวรรณก็ได้
จะได้แบบคือตอนนี้โยมศรีสุวรรณอาจจะไม่เคยรู้จักตัวตนของท่าน
พอมาเห็นแบบนี้อาจจะรู้สึกเข้าใจผิดไป
แต่ถ้าเกิดได้รู้จักท่านแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยคืออะไร
คือท่านก็มีเหตุและมีผลนะในมุมนี้ผมว่าท่านพูดดี
นั่นแหละแต่ท่านศรีสุวรรณท่านก็บอกว่า เอ่อสุดท้ายแล้วยังไงต่อให้มา
ก็เดี๋ยวจะนิมนต์ไปดื่มกาแฟไปฉันกาแฟแหละแต่แต่ไม่ถอน ไม่ถอน

ไม่ถอน อ่า นั่นแหละท่าน ก็บอกว่าผมก็ถามท่านบอกว่าอ๋อ นะฮะ อืม
พี่พี่ศรีมีคนว่าพี่เยอะนะไปร้องเยอะเนี่ยเหมือนกับไปหาแสงหิวแสงอะไรอย่างเงี้ย พี่ อืม
แกบอกว่าไม่หรอกแกมีแสงอยู่ในตัว
นี่ นั่นแหละ ก็เป็นมีแสง มีแสงอยู่ในตัวหมายความว่า

อะไรนะพระเคยพระพศเคยงอน
ไม่อย่าไปเรียกว่างอนเลยพระไม่ได้ไม่ได้งอนหรอก

เพียงแต่ว่ามันก็ต่างมุมมองไง
คือเรานับถือพระรูปนี้ซึ่งอยู่ในถ้ำ
แต่ท่านมองว่าพระรูปนี้บางเรื่องก็ทำไม่ถูก
พอเราเห็นว่าท่านไปแซะเราก็ไปแซะท่านบ้าง

ผมกลับมาอะไรอย่างเงี้ย

ยังไงผมก็ยกมือไหว้ท่านผมผมคงไม่ชอบมีเรื่องกับใคร
พี่ถามหน่อยอย่างบางทีเนี่ย

แบบว่าบางทีพี่แบบไปแซะทางนู้นหน่อยทางนี้หน่อยอะไรอย่างนี้
มีแฟนคลับทางอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่พอใจพี่ก็ยกมือไหว้บอกอย่าโกรธผมเลย อืม
มันเป็นหน้าที่ของผม

มาณสองทุ่มครึ่ง โอ้พี่เมย์สองแสนนี่คือเยอะกว่าดูรายการตอนเช้าอีกอะ เยอะเยอะ นันเน็กต้องโทรเข้าไปหาในรายการอะเพราะว่าไลฟ์ตรงกันพอดีนันเน็กบอกว่า นันเน็กโทรเข้าไปหลังพี่หนุ่ม เน็กโทรเข้าไปเหรอ ด้วยแล้วก็มีนันเน็กด้วย คือคือของผมไม่รู้เพราะว่า
ทางทางพระโทรมาหาผม ผมก็เลยโทรกลับไปผมไม่รู้ไง เออแต่แต่ก็ต้องก็ก็วันนี้ก็เพิ่งเห็นนะแต่ผม ค่ะ ฮะ

เน็กไง แต่วันนี้ผมที่ผมอ่านข่าวก็มีเขียนว่าน้าเน็กโทรไปผมก็ อือฮึ
ยังติดอยู่เอ๊ะเน็กโทรไปตอนไหนอะไรเงี้ย ตกลง ตกลง พระโทรหาไม่ใช่พระมหาใช่ไหมคะ ตกลงพระโทรหาไม่ใช่พระมหา อ๋อ นาเน็กโทรไปหลังพี่หนุ่มอะไรนะฮะพระมหา นะครับผมแต่ก็ นะฮะ งั้นต้องรอติดตาม อี พี ต่อไปเนาะ ว่าจะ มีการสอด แทรกอะไรยังไงไปบ้าง อืม ท่านก็ แล้วท่านก็แล้วท่านก็ไปพูดเห็นไหม พูด โยมหนุ่มรักโยมหนุ่มน่าตายแทนโยมหนุ่ม เนาะเผื่อมีเก็บความรู้เยอะอือฮึ ไม่หรอก ก็ไงเดี๋ยว ก็เชิญพี่หนุ่มไปไลฟ์ด้วยก็ต่อไปอาจต้องมีเกสเนาะตอนนี้ มีสองมี ไม่หรอกอ่าใช่ อ่าฮะ
หรอกว่าคุณศรีสุวรรณท่านก็บอกว่าพอดีพระมหาภัยวันอะ
ไปพูดประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกเก็บเงินลงบัญชีพร้อมเพย์ลงไปอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า
ซึ่งพระมหาภัยวันท่านก็บอกว่าไม่ใช่ที่ลงเนี่ยอัตมาพูดเล่น

ก็มีการหยอกกันบ่อยอะนะคู่นี้ก็

ใช่พี่เขาก็ดูจนจบนะสองชั่วโมงก็ไหลไปเรื่อยก็จบเลย

ใช่นะฮะตรงนี้นะครับผม

คนบอกไม่เบื่อนะคะรอดูเหมือนกันค่ะ

สาวเปิดเต้ามอบตัวครับ
ขอโทษคนเชียงใหม่เผยแค่ทำคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ดูดดูดฟรีนะครับ
วันนี้ครับนางรัชดาพรนะฮะอายุสามสิบสี่ปีพร้อมด้วยนายบิวแฟนนุ่มนะครับ
เดินทางเข้าพบตำรวจสพแม่ริมครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ก่อนนี้เนี่ยก่อนมีผู้นำคลิปไปเผยแพร่จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ถึงความไม่เหมาะสมดังกล่าวนั่นเองนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ด้านในบินครับแล้วก็นางรัชดาพรนามสมมุติเนี่ยเปิดเผยว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุครับที่ทำไปเพราะว่าเป็นการถ่ายคอนเทนต์ซึ่งการทำในครั้งนี้เนี่ยเป็นการคืนความสุขให้กับ เอฟ ซี ครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้นนะครับฝากขอโทษสังคมแล้วก็ชาวเชียงใหม่ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับโดยการทำคอนเทนต์นั้นเนี่ยไม่ได้มีการเสียเงินที่ตามเป็นข่าวครั้งละห้าสิบบาทนะครับ
ขณะนี้เนี่ยขณะที่พันตำรวจเอกปิยพันธ์นะครับผมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกล่าวว่าหลังมีคลิปเผยแพร่ออกไปทางตำรวจได้ติดตามตัวผู้ที่อยู่ในคลิปนะครับโดยพวกเขาเนี่ยประสานเข้าขอมอบตัวนะครับเบื้องต้นเนี่ยการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำความ

ทั้งข้อหาฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคติดต่อด้วยนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามกระบวนการต่อไปโดยหลังจากนี้เนี่ยจะนำมือถือของทั้งสองคนมาตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับเพื่อขยายผลว่าได้มีการก่อเหตุลักษณะนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหรือไม่พร้อมจะเร่งติดตามตัว เอฟ ซี ที่ดูดเต้านะครับในคลิปนะฮะเพื่อมาดำเนินคดีข้อหาเดียวกันด้วยครับ นะฮะ อืมเนี่ยฮะก็คือตำรวจเขาก็ไป เอ่อเรียกตัวมานะครับก็ มามอบตัว ครับผม

สพแม่ริมเนี่ยได้ยื่นการคัดค้านการประกันตัวนะครับกับศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหามีการทำคลิปลักษณะนี้เนี่ยหลายพื้นที่ต่างกรรมต่างวาระนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนต่างพื้นที่ด้วย
หากปล่อยให้มีการประกันตัวไปเนี่ยอาจจะหลบหนีได้
ซึ่งทางศาลจังหวัดเชียงใหม่รับคำร้องนะครับไม่ให้ผู้ต้องหาประกันตัวครับ
ทางพนักงานสอบสวนสพแม่ริมเนี่ยจึงนำตัวนายบินนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนนางรัชดาพรเนี่ยถูกนำตัวไปฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับเพราะว่า ก็ ค่อนข้างจะแรง
คล้ายกับเนื้อหาสิบแปดบวก
คล้ายกับว่าคนที่จะเป็น supporter คือคุณ
ก็ต้องมีการจ่ายเงินเพื่อเป็นแบบอุดหนุนสมาชิก

กลุ่มลับ คือก่อนหน้านี้มันจะมีมันจะมีเรื่องคอนเทนต์ที่เขาบอกออกมา
ว่าเขาจะมีการแบนเนื้อหาต่างหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วตอนหลังก็คือสุดท้ายเนี่ยกลับมาก็คือใช้งานได้อะไรอย่างนี้
แต่จริงเนื้อหาต่างที่อยู่ด้านใน
บางทีมันก็จะมีแบบช่องทางที่เป็นประเภทอย่างนี้
มีคลิปอะไรแบบนี้เข้ามา
มีน้องคนหนึ่งส่งเข้ามาบอกว่า
พี่หนุ่มฝากถามพศให้หน่อย บอกศพโดเรมอนฝังอยู่ที่ไหน
ทำพิธีที่ไหนศพโดเรมอนทำพิธีที่ไหน

ไม่ผมแค่บอกให้อุ๊ยไม่เป็นไรหรอก
เอามือทาบอก อุ้ยอย่างเงี้ย

อุ๊ย อุ๊ยไม่ออก acting ไง อุ๊ย อุ้ยท่านอุ้ย
ท่านอุ้ยอย่างนี้ อุ้ยแล้วทาบอก อุ้ยแล้วทาบ

ผมก็อุ๊ยไม่เป็นไรครับท่าน

นะฮะ โอเค พักสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ

อะกลับมาสู่รายการข่าวใส่ไข่

ธรรมดาจะบอกคำรายการโหนกระแส คุณจะหลุดจะหลุด ครับผม มองหน้าอีกทีหนึ่งอุ้ยข่าวใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่ โอเค
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้เป็นประเด็นอยู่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

คือนี่คือน้องจีน่าครับเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับหายตัวไปอย่างปริศนา
โดยพ่อของเด็กสงสัยนะครับว่าน้องเนี่ยอาจจะถูกลักพาตัวหรือเปล่า
ซึ่งในโลกออนไลน์นะครับก็ช่วยกันประกาศตามหาน้องจีน่าแล้ว
เนี่ยนะครับไทม์ไลน์ของน้องจีน่านะครับห้ากันยายนนะฮะ อ่า
นี่วันที่หกนะครับ เนี่ยนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยก็ คิดว่าน้องเนี่ยจะตกน้ำหรือเปล่า
ก็เอาประดาน้ำเนี่ยไปดูนะครับไปตามหากันนี่นะฮะวันที่ห้านะครับ
แม่ทำกับข้าวพ่อเอาขยะไปทิ้งน้องจีน่าเล่นกับแมทธิวแมวแมทธิวเฉยเลยแมวบริเวณบ้านนะฮะ
พี่ชายเล่นอยู่ในบ้าน น้องจีน่าหายออกจากบ้านนะครับอันนี้ช่วงหกโมงสี่สิบ
หมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับที่แม่แตงที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
เพื่อนบ้านเจอน้องครั้งสุดท้ายเดินไปถนนหน้าบ้านประมาณสิบเมตร เฮ้ย
เจ้าหน้าที่และเพื่อนบ้านช่วยกันออกตามหา
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหารอบหมู่บ้าน
รัศมีประมาณสองกิโลเมตรจนถึงตีห้า นะฮะ ค่ะ
วางแผนแล้วก็รอสับเปลี่ยนทีมในช่วงเช้านะฮะ
เวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตอนเช้าครับ
ก็มีการบินโดรนกันนะฮะตรวจจับความร้อนช่วยบินค้นหา
นาฬิกายี่สิบสองนาทีสิบโมงเช้านะครับ
สิบโมงครึ่ง ทหารค่ายนเรศวรนะฮะก็สนับสนุนการค้นหาหนึ่งกองร้อย
แล้วก็สุนัขเคเก้า ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งครับ
ทีมประดาน้ำนะค้นหาใต้น้ำบ่อน้ำของหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ
เวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่เจอน้องจีน่านะครับครับหลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวนะครับ
มีคนเนี่ยอุ้มน้องจีน่าไปนะครับ ก็ตามไปดูปรากฏว่า
ไม่เจอ นะไม่เจอนะครับคือหลายฝ่ายก็เป็นกังวลใจนะครับ อืม

อยู่ติดกับไร่ข้าวโพดด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการปูพรมค้นหา
ในรัศมีจากบ้านพักนะฮะออกไปมาสักห้าร้อยเมตร ครับ
แล้วก็ไปสอบถามพ่อกับแม่ของน้องจีน่านะครับถึงรายละเอียดส่วนตัว
บอกว่าเคยมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่าคือทั้งหมดที่ถามไปเนี่ยนะฮะ
คือเป็นแนวทางในการค้นหาตัวเด็กนะครับ เนี่ยนะฮะนอกจากนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ท่านได้จัดทีมประดาน้ำ
เข้าไปค้นหาน้องจีน่า เป็นบ่อน้ำนะเป็นหมู่บ้านขนาดสามสิบเมตรยาวสิบห้าเมตรลึกสองเมตรครึ่ง ห่างจากรัศมีบ้านไปหนึ่งกิโลเมตร ฮะ ครับ ฮะตอนนี้ก็หายตัวไปสองวันแล้วนะฮะ ก็คือ ตั้งแต่เมื่อ คืน อ่า อัปเดตข่าวในอินเทอร์เน็ตบอกว่าตอนนี้คือเจ้าหน้าที่จะไปค้นหาบ้านของผู้ต้องสงสัยสอง ราย เออตอน นี้คือมีมีโทรศัพท์ไปบอกพ่อเขาหรือไงใช่ไหม เออว่ามีนี่นี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นเหมือนกับเป็นลูก ใช่ค่ะ

ทะลุ โดยใช้ถนนเลียบชายหาดเพื่อจะชมบรรยากาศยามค่ำคืนเนี่ยแหละค่ะ จู่ๆนายสุรวงศ์ก็พลัดตกลงไปในหน้าผาเลย แต่กลับรอดปาฏิหาริย์เพราะว่าติดอยู่กับกิ่งไม้จึง ส่งเสียงขอความช่วยเหลือค่ะ ขณะที่นายสุรวงศ์ก็กล่าวบอกว่าตนเนี่ยเห็นว่าจุดชมวิวมีทิวทัศน์ที่สวยงามก็เครับ อาจจะก้าวพลาดเนาะ อืมครับผมลยอยากจะแวะเที่ยว สักพักปวดท้องฉี่ค่ะ แล้วก็เห็นว่าจุดที่ยืนอยู่เนี่ยไม่เหมาะ ก็เลยเดิน อือฮึครับอืม